คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ
เราก็ได้นำเสนอข่าวของน้องผู้หญิงคนนึงชื่อว่าน้องพลอย

น้องเป็นนิสิตจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะคะเนี่ย

เป็นอธิการบดีจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยค่ะ
เชิญปริญญาบัตรจากกรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา

เอาปริญญาบัตรแล้วก็เข็มวิทยาฐานะจุฬาบัณฑิต
มาวางไว้ที่หน้าโรงศพของน้องด้วย

บอกว่าน้องพลอยเนี่ยบอกกับ
แม่มาตลอดเลยบอกว่าความฝ่ายฝันของน้องคืออยากจะเป็นครู
น้องก็เลยเรียนสาขาคารุศาสตร์อยากไปเป็นครูบนดอยค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือความฝันการเป็น
แล้วก็บอกว่าความเจ็บปวดไม่ใช่ของเรา
ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรานะลูก
พุทธโธนะลูกพระอรหันต์นะลูก

ให้ลูกไปได้ดวงตาที่เห็นธรรม
วัตตาสงสารอีกขอให้ลูก

แล้วแม่ก็บอกว่านิพานะปัจโยโหตุนะลูก

เพื่อนและรุ่นพี่ก็บอกว่าเสียดายมากนะคะที่ต้องสูญเสียน้องพลอยไปคือน้องเป็นคนคิดบวกมากแล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งมากค่ะ
ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเขาป่วยหนักขนาดนี้ทราบแค่ว่าป่วยแล้วก็มีโทรกันบ้าง
พอทราบข่าวแล้วก็ได้มาเยี่ยมที่บ้านครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะตอนนั้น
ก็ตอนนั้นที่มาก็แจ็คพอร์ตเหมือนกันค่ะตอนนั้นเขาก็ชักไปต่อหน้าเรารอบหนึ่งแต่ก็โชคดีว่ายังอยู่ได้มาถึง
ก็ อีกแป๊บนึงคุณแม่ก็ไลน์มาบอกอะไรอย่างนี้ค่ะว่าเขาไปสบายแล้ว
ค่ะ น้องเป็นคนเข้มแข็งไหมครับตอนที่
เข้มแข็งมากหนูจะบอกว่าเขาว่าเข้มแข็งกว่าพวกเราอีกคือเป็นคนสู้มากอะเขาก็แบบเออก็ตอนเรามา
ขณะที่ป่วยหนักก็ยังพูดเหมือนเดิมแบบคิดมากก็จะมีแซวมีแห่ทุกคนปกติค่ะเป็น
เป็นคนเก่งแกร่งแล้วก็สู้ชีวิตมากหนูว่าก็คงมีแม่ที่เป็นต้นแบบที่ดีให้เขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
น้องไปเป็นครูเนี่ยน้องสามารถเป็นครูที่ดีได้เลย ความพลังบวกจากเขาความน่ารักความสดใสจากเขาน่าจะช่วยให้ เด็กๆมีความสุขในการเรียนครับ
สำหรับการบำเพ็ญกุศลศพน้องพลอยทางญาติได้ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพจนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะคะ
ส่วน สิบห้า ธันวาคม สี่โมงเย็นจะมีพิธีฌาปนกิจที่วัดหลวงปรีชากูลจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องพลอยด้วยนะคะ ใช่ค่ะ